เอาคือโดยรวมในประเทศไทยตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างดีนะคะ
ไม่ร้อนจัดไม่หนาวจัดเกินไป
พูดถึงเรื่องของความหนาวดูเรื่องของความหนาวกันหน่อย
หนาวยังอยู่ที่ประเทศจีนอยู่เลยค่ะแต่เขาแผ่ความเขียว
ความเขียวนี่เป็นสีของความเย็น
มันแผ่ลงมาจนถึงภาคเหนือและภาคอีสานและยังคงไม่ไปไหนนะคะ
เกาะกลุ่มอยู่แบบนี้ดูจากเส้นพันสิบแปดค่ะ
อยู่ที่ภาคอีสานแต่ทีนี้ภาคอีสานกับภาคเหนือช่วงนี้
นอกจากลมหนาวแล้วระมัดระวังเรื่องของลมแรงด้วยนะคะ
เตรียมสุขภาพให้พร้อมค่ะแต่ทีนี้ช่วงกลางวัน
แดดอาจจะจัดนิดนึงเพราะว่าเมฆไม่มีเลย
หายไปหมดเลยโดยเฉพาะตอนบนของประเทศภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออก
กลางวันแดดร้อนมากตากผ้าเนี่ยโอ้โห แห้งภายในหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ
ส่วนใครจะทำหมูแดดเดียวเหมาะมากช่วงนี้แต่ทีนี้ภาคใต้สิคะ
เป็นห่วงกันสักหน่อยค่ะพบกลุ่มฝนโดยเฉพาะ นครศรีธรรมราช
ยาวไปจนถึงนราธิวาสและตกแบบนี้ต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานี้แล้วนะคะ
และจะตกยาวต่อไปอีกโดยเฉพาะช่วงชายแดนค่ะ
ระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซียฝนตกชุกมากตกทั้งวันทั้งคืนเลย
พอฝนตกหนักแบบนี้ก็เป็นห่วงเรื่องของคลื่นนะคะ
จะเห็นว่าช่วงภาคใต้ตอนล่างค่ะยะลานราธิวาส
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปเลยนะคะ
รวมถึงทะเลอันดามันชายฝั่งไม่เท่าไหร่
แต่พอห่างชายฝั่งออกไปคลื่นก็อาจจะสูงได้เช่นเดียวกัน

ช่วงนี้ฝนยังคงตกหนักทีนี้